ครับนี่ครับขยับเข้ามาพยายามจะสร้างจังหวะอ่า
มีหมัดหลอกแล้วก็ลงล่าง
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ
แม่พวงแม่พวงบนโดนล่างครับ

สับได้ไม่ได้ครับแย่ด้วยซ้าย

แม่ต้นขาโอ้ยมีอาการครับ

ไม่ไหวแล้วครับปิดเกมไว้อีกคู่ครับ
โอ้โห ทางด้านเพชรฝั่งโขงสิบเมืองสี่ครับ
นี่แหละครับความอันตรายของเพชรชิงชัย

เจ้ายมทูตปากแดง

และเป็นมวยที่ไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้ตั้งตัวเลยนะครับ

แล้วสับไปบริเวณต้นขาครับ
ย้ำเข้าไปจนต้นขาซ้ายนี่มีปัญหาครับ
เพชรฝั่งโขงครับดูครับซ้ำเข้าไปสับย้ำเข้าไปอีกครับ
โอ้โหพอได้จังหวะนี้แกกัดไม่ปล่อยแล้วครับเพชรชิงชัย
ดูครับแห่บนนี่ให้กังวลครับแล้วลงล่าง
โอ้โห เดี๋ยวดูครับนี่ครับเริ่มมีอาการแล้วนะครับ
แล้วอีกทีครับโอ้โหล่วงเลยครับ
อันตรายจริงครับนักชกวัยสามสิบแปดปีครับ
อย่างธนาเพชรชิงชัยน้องรักยิม
วิญญาณมาได้อีกหนึ่งรายครับ
โอ้โหดูครับซ้ำเข้ามา